ต่อกันเลยก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมเมื่อกี้นี่ว่าหวาดเสียวแล้ว
อันนี้นี่คุณคิงบอกไปแล้วคุณผู้ชมดูภาพผู้หญิงคนนี้
กำลังจะข้ามถนนจริงเธอก็ดูนะ
ถือว่าเธอดูดีเลยในคลิปเห็นชัดเจนมองก่อนมองก่อน
ยังไงมีรถไหมแต่ปรากฏจะมองดีขนาดไหน

โดนชนอย่างจังจนกระเด็นเลยอะ กระเด็นเลยค่ะคุณคิง
กระเด็นลอยแล้วกระแทกพื้นเลยนะครับ
โอ้โหพอเธอเดินลงจากเกาะกลางเนี่ยลงมาได้ห้า
หกเก้า สังเกตว่าเธอเหมือนชะงักนิดนึงเห็นไหม จริงๆถ้าเธอข้ามพ้นไปอืม
อาจจะไม่โดนชนแต่เดาว่าที่เธอชะงักเพราะเธอคิดว่าเนี่ย
รถคันนี้รถคันนี้ ที่มีกล้องหน้ารถอะเอ๊ะ อา
จะหยุดหรือไม่หยุดให้เธอเธอก็เลยชะงักแล้วพอเธอชะงักปุ๊บ
มอเตอร์ไซค์ที่เป็นบิ๊กไบค์คันใหญ่คันนั้นพุ่งมาพอดีแล้วชนเธออย่างจัง
จนเธอเนี่ยลอยแล้วลงมากระแทกพื้นเลยนะคะเหตุเกิดบนถนนศรีสมานที่อำเภอปากเกร็ด
จังหวัดนนทบุรีค่ะ หญิงสาวผู้ได้รับบาดเจ็บชื่อนางสาวสุดใจอายุห้าสิบสองปี
โอ้กู้ภัยนะคะรีบประถมพยาบาลและนำตัวส่งโรงพยาบาลปทุมธานีค่ะ
ส่วนคนขี่บิ๊กไบค์ค่ะเขาใส่หมวกกันน็อกก็เลยไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอะไรมาก
หลังเกิดเหตุตำรวจสภปากเกร็ดก็เลยนำตัวคนขี่บิ๊กไบค์ไปสอบปากคำที่โรงพัก
แล้วก็นะคะแน่นอนว่ามีรถเก่งด้วยใช่ไหมถูกไหม
ที่ถูกชนเสร็จแล้วไปถูกกระแทกได้รับความเสียหายอันนี้เดี๋ยวก็ต้องไปพูดคุยตกลงกันอ่า
ก็เดี๋ยวจะต้องมีการดำเนินคดีกันต่อไปแล้วค่ะ ก็ต้องระวังด้วยนะครับ
ในมุมหนึ่งการขับขี่รถการขึ้นแซงอันนี้ต้องระวัง
และการข้ามถนนเองก็อาจจะต้องระวังด้วย
ม้าลายหรือว่าจุดไหนที่เป็นจุดสำหรับคนข้ามและปลอดภัยน่าจะดีกว่า
คือที่เห็นตรงนี้หนึ่งเลยอย่างหนึ่งคือเธอไม่ได้ข้ามบนทางม้าลายแล้ว
นะคะถูกไหมคะอันเนี้ยอ่าฉะนั้นเนี่ยคือแต่ถ้าเกิดสมมติว่าหลายคน
อุด่าว่าเอ้าคุณขวัญคุณขวัญพูดอย่างเงี้ยทางม้าลายไม่ใช่ว่าคนไม่โดนชน
จริงไหมคุณคิง เพราะเรา อ่านข่าวแบบนี้ ก็ก็มี เหตุการณ์อยู่
เราเอาให้ให้มันถูกกฎจราจรก่อนก็แล้วกันนะคะอย่างแรกเลย